เกษตรกรที่เขาเลี้ยงแพะเขาบอกว่าเลี้ยงแพะแบบนี้สร้างรายได้อย่างดีเลยนะจ๊ะ

ใช่จ้า นี่เขาทำเป็นจริงเป็นจังเขาไม่ทำเป็นเล่นนะคะคุณค่ะ

มาตามมาที่นี่บ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่เจ็ด ตำบลหัวไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี

ในพื้นที่ตำบลหัวไผ่จำนวนสิบสองคนนะคะเป็นกลุ่มเลยรวมตัวกันสิบสองคน
แพะและแกะเนื้อขายสร้างรายได้เสริมจากการทำไร่ทำนา
จะบอกให้เนื้อแพะเนื้อแก่แพงกว่าเนื้อหมูเนื้อวัวอีกนะ
มีราคา แล้วราคาเขาดีด้วยนะ สาเหตุที่ครอบครัวเลือกทำฟาร์มแพะเนื้อนะคะ
เพราะว่าแพ้เนี่ยเป็นสัตว์เศรษฐกิจเลี้ยงง่ายขายคล่องให้ผลตอบแทนเร็วและใช้เงินลงทุนไม่มาก
โรงเรือนที่ใช้เลี้ยงแพะก็ปลูกสร้างแบบง่ายๆเลี้ยงแบบยืนคอกแล้วก็แบบปล่อยอะค่ะ
ส่วนอาหารการกินนะคะแพะสามารถหาอาหารกินเองได้

ให้เขาเดินไปกินย่ากินอะไรในทุ่งนา
หรือว่าย่าก็หาได้ง่ายในท้องถิ่น
อย่างแบบพวกกระถิ่นย่าเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างนี้
คือปล่อยออกไปแบบไล่ทุ่งอะ มันก็เดินไปหาของกินแล้วครับ
ซึ่งตอนนี้มีแพ้สายพันธุ์พื้นเมืองบอแล้วค่ะ
ลูกผสมจำนวนสองร้อยตัว
และก็แกะสายพันธุ์พื้นเมืองอีกจำนวนหนึ่งร้อยตัว
ราคาประมาณตัวละ สองพันถึงสี่พัน บาทนะคะ
จะขายแพ้ให้กับตลาดในจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็สุพรรณบุรี
เขาบอกว่าเลี้ยงมา สี่ถึงห้า ปีแล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ย
สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้ดีกว่าการทำนานะคะ
นี่เป็นอาชีพเสริมถือว่าน่าจะกลายเป็นอาชีพหลักไปเรียบร้อยแล้วใช่
ใครสนใจติดต่อซื้อแพะนะคะสอบถามได้นะคะที่เบอร์โทรที่เราขึ้นเอาไว้ให้ด้านล่างติดต่อคุณสมยศได้เลย

ใช่ เป็นที่ต้องการของตลาดด้วยไง อย่างที่บอกแหละ
ต้นทุนอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าซื้อง่ายขายคล่อง
ความที่ว่าผมว่าแหล่งผลิตมันยังน้อยอยู่ด้วยแหละ ใช่ค่ะ